มาดูเรื่องเตือนภัยผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับ

ก็มีผู้ชายมายืนแล้วก็มาโชว์

ผู้ชายห้องติดกันตรงข้าม
ก็แก้ผ้าแล้วก็ช่วยตัวเองโชว์

ทำทุกวันทั้งกลางวันกลางคืน
เนี่ยเขาก็เลยถ่ายภาพเอาไว้ซะเลย
ผู้ชายเขาชอบโชว์เหรอดิฉันถามหน่อยสิ

ภาพของผู้ชายก็รูปร่างสันทัศน์ประมาณนึงนะ

ออกไปยืนเปลือยเปล่าอยู่ที่หลังห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี

ผู้เสียหายก็นำหลักฐานนี้ไปแจ้งความ

เธออยู่กับครอบครัวในห้องมีน้องสาวมีแม่
เห็นผู้ชายคนนี้มองมาที่ห้องเขาที่บ้านเขาประจำ
แต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็อยู่ห้องตรงข้ามกันแบบนี้
พักหลังชายคนนี้ชอบออกไปยืนนอกห้อง

อันนั้นเป็นห้องเช่าอันนี้เป็นบ้านนะ
ห้องมันตรงกันหันมาที่บ้านของเธอ
จากนั้นก็แก้ผ้าแล้วก็สำเร็จความไข้โชว์
เธอบอกว่าไม่ได้ทำครั้งเดียวเขาทำเกือบทุกวัน
กลางวันก็ทำกลางคืนก็ทำเธอทนไม่ไหว
ก็เลยแจ้งจำรวจไปดูหน่อยเถอะไปตรวจสอบเถอะ
เพราะว่าไม่รู้เขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหม
ถ้าเขาปีนขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาไปข่มขืนเนี่ยทำยังไง
คือมันรู้สึกถูกคุกคามนะคะถึงแม้ว่าเขาจะทำอยู่ในบริเวณพื้นที่ของเขาเอง
แต่ว่าคือการกระทำแบบนี้คนที่เห็นแล้วทำใส่เขาทุกวันทุกวัน

หลังจากตำรวจได้รับแจ้งตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่ห้องนี้

เดี๋ยวเขาจะมีการเร่งตามตัวชายคนนี้ไปสอบสวนตักเตือนกันต่อไปนะครับ

สำหรับผู้หญิงที่ไปขึ้นรถสองแถวไปทำงานไปเรียนแล้วก็กลับบ้าน
ดูชายคนเสื้อฟ้ามุมด้านเนี่ยด้านจอด้านขวา
เซ็นเซอร์นะคุณผู้ชมนะ แม้ว่ามันจะไม่ได้ดูแบบว่าเห็นชัดเจนอะไรมากมาย

เขาเป็นนุ่มเหมือนหนุ่มโรงงานนี่แหละควักของลับออกมาคือเขารูดซิปอะ
แล้วก็เอาออกมาข้างนอกคือคนที่ถ่ายเนี่ยเป็นน้องนักศึกษาสาวคนนี้
คือผู้ชายคนนี้เขายืนอยู่ท้ายรถน้องคนนี้เขานั่งอยู่
แล้วผู้ชายเนี่ยก็เอาออกมาโชว์แบบนี้ฮะมีคนเดินขึ้นเดินลง เดี๋ยวนะคุณ
คือถ้าเขาเกาะอยู่เกาะอยู่ท้ายรถใช่ไหม นี่แปลว่าโชว์คนทั้งรถเลยนะ ใช่ใช่
ถูกต้องมันมีคนขึ้นลงแต่พอมีคนเขาก็จะเอาบังไว้หน่อย
พอคนไปก็เอามือออกแล้วให้น้องผู้หญิงคนนี้เขาดู
น้องคนนี้เขาหยิบมือถือแอบถ่ายคลิปไว้โดยฝ่ายชายแม้รู้ว่าถูกถ่ายคลิป
เขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ชอบ ไม่สะทกสะท้านแล้วก็ยังยืนโชว์ความเป็นชายอยู่อย่างนั้น
ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นชายที่แบบว่า มากมายก็ตามทีนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ติดต่อไปหาน้องผู้หญิงคนนี้ไปคุยกับน้องนักศึกษาสาวที่ถ่ายคลิป
เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบนสองแถวสายอ้อมใหญ่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
อย่างที่เห็นในคลิปล่ะค่ะหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มโรงงานยืนโชว์ของลับอยู่
เธอก็นำโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัย
แล้วก็ให้ระวังผู้ชายคนนี้นะครับ
จากนั้นแน่นอนก็มีคนเข้าไปเม้นต์ไปคุยกันแสดงความเห็นกันมากมาย
เขาบอกว่ามีคนไปตำหนิเธอด้วย ที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์ ค่ะ อ๋อ
เพราะชายคนนี้มีความผิดปกติทางด้านร่างกายจิตใจและประสาทเพราะเคยประสบอุบัติเหตุมา
กลายเป็นเธอถูกตำหนิไปซะอย่างนั้น
เธอไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครไม่ต้องการจะประจานผู้ชายคนนั้น
แต่ว่าต้องการเตือนภัยผู้หญิง
คือขนาดนั่งรถสองแถวแบบนี้คนก็ขึ้นลงตลอด
ยังเจอแบบนี้แล้วก็ฝากแล้วกันฝากคนที่มีหน้าที่ดูแลผู้ชายคนนี้
เอาไปรักษาเถอะถ้ารู้ว่าเขาป่วยอยู่
ถ้ารู้ว่าเขาผิดปกติก็เอาไปรักษาดีกว่า
ดีกว่าปล่อยให้เขาไปโชว์แบบนี้แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นนะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติออกไปเจอผู้หญิง
ที่เขามากับผู้ชายกับเพื่อนผู้ชายหรือกับแฟนมา